นี้หมอปลาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
เรื่องของเรื่องคือมีหนุ่มโคราชเขามาร้องหมอปลาบอก

อยู่ดีภรรยาก็ไปอยู่ที่สำนักร่างทรงแห่งหนึ่ง

สอนว่าคุณมีโชคคุณมีเคราะห์นะ
เงินเนี่ยแทบจะทั้งหมดเนี่ยโอนไปอยู่ในบัญชี
อาจารย์สามีเขาไม่ยอมฮะฝากหมอปลาช่วยมาที
แล้วหมอปลามาจริงพอมาเนี่ยเกือบมีการปะทะ

ค่ะ คนน่ะคนไหน

เขาอยู่ไหนล่ะ อะพวกมา
ผัวกับเมีย ผัวมาผัวมาคุยเลยค่ะผัว

นค่ะ ใช่ครับใช่ครับ เรียนเชิญคุณพันค่ะคุณพัน

คุณพันธ์อดีตเมียรออยู่ เนี่ยฮะแล้ว

ไปเอาเก้าอี้มาต่อขายให้เขาเลยค่ะ

มันมองไม่เห็นหน้ามันเตี้ย เปิดสิครับ คุณ

ไหนขอดูหน้าน้องสาวสักนิดดู
ดิฉันไม่ได้มียานสัมผัสดิฉันเป็นลูกศิษย์ที่พวกคุณมา

เขาเลยตามหมอปลามือปราบสัมภเวษีมาที่นี่ครับ
สำนักบุญนำพาด้วยบารมีอยู่ที่
หัวทะเลตำบลหัวทะเลนครราชศรีมา

พี่พันธ์บอกร้องหมอปลาช่วยพาเมียชื่อว่าคุณประคอง

อย่าจับเงินเป็นคนมีเคราะห์อย่าจับเงิน
ดังนั้นเงินแทบจะทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่เนี่ย
ถูกโอนเข้าไปในบัญชีของ

ดังนั้นเลยอยากจะให้หมอปลาช่วยมาคุยหน่อย
แล้วหมอปลามาฮะระหว่างที่หมอปลามา

ให้หมอปลาเข้าไปเจอคุณประคองภรรยาของพี่พันธ์

ไหนคนไหนที่พอจับเงินแล้วมันจะมีอาการ

ไม่มีเว้ย ไม่มีเอาไม่เอา ต้องพิสูจน์

เพราะแบงค์มันค่อนข้างหนาหน่อยเพราะหมื่นนึงมาให้ถือ
คราวนี้แหละอาการของคุณประคอง
มันออกตามที่อาจารย์หมอที่ว่านี้

เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนห้ามจับเงินแล้วจับเงินไปฝืนเขา พอถือตังค์เสร็จมันจะเกิด แน่นขึ้นมาเสร็จแล้วมัน
ก็จะไปลงที่ขาแล้ว ถ้ามันนานๆขามันก็จะบวมพอบวมมันก็

ของเขา ผมเนี่ยไม่อยากส่งให้คุณโรสลินได้จับเลยนะเงินเนี่ยไม่ร้องแบบนี้
เลยนะเงียบกิ๊บเลย ใช่ แล้วหายไปเลย แล้วคุณอย่าเผลอนะถ้าก้อนเนี้ยผมว่าเขาหายเลย ไม่มีคำว่ากรี๊ดเลย อาการมันไม่เหมือนกันคนละสำนักสำนักนี้อันนี้สำนักโอ้โห ท่านประธาน ค่ะ
ก็ลองฝืนจับ

คุณประคองหรือเมียของพี่พันธ์เนี่ยแกมีอาการดีดๆแบบนี้ครับและคุยกันอยู่นานนานพอสมควรจนกระทั่งมาเจอเจ้าสำนักครับเจ้าสำนักออกมาเจอหมอปลาและเจ้าสำนักยืนยันไม่ได้มีการหลอกลวงใครแต่ประการใดเอาแล้วเนี่ยคุณประคองก็กรี๊ดกรายขนาดนั้นน่ะไม่เกี่ยวคุณประคองมาให้ช่วยรักษาเจ้าสำนักคุณอับสรแกก็เลยช่วย

ไงต่อสำนักอะทางสำนักญาติญาติก็คือคุณพันธ์คุณพันธ์กับญาติของคุณประคองเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวกับทางสำนักที่ว่านี้ด้วยนะฮะนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลห้ามจับเงินพอจับปุ๊บกรี๊ดกราดใหญ่เลยนะฮะ